ดูต่อแล้วกันนะกับการบูชาถ่านไฟพรมสี่หูห้าตา
ชาวบ้านบอกเดี๋ยวขอเลขเด็ดมาฝากค่ะ
ไปกันหน่อยสิไปที่วัดบุญเกิดตำบลบุญเกิด
อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวค่ะชาวบ้านนำดอกไม้ธูปเทียน
และถ่านไฟ เอามาเส้นไหว้ขอโชคลาภกับรูปปั้นพรมสี่หูห้าตา
ที่อยู่ข้างวิหารวัดบุญเกิดค่ะชาวบ้านบอกพลาดไม่ได้
นี่จะต้องมาขอขอโชคลาภจากพรมสี่หูห้าตาแบบนี้
นะวิธีการคือชาวบ้านจะต้องจุดทูบจุดไฟเผาถ่านให้ไฟเนี่ย
มันเป็นลักษณะไหม้สีแดงเลยค่ะเป็นการเส้นไหว้พรมสี่หูห้าตา
พระพรมสี่หูห้าตานะคะจะกินถ่านไฟแดงร้อนเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าจะถ่ายมูลออกมาเป็นทองคำ เออก็เหมือนกับเทพสี่หูห้าตา โอ้
แต่นี่ลักษณะเป็นเหมือนคนนะคะก็เลยเรียกพรมสี่หูห้าตานะคะ
อธิบายเพิ่มเติมพรมสี่หูห้าตาเป็นพระอินทร์จำแรงค่ะ
จำแรงแปลงกายแปลงกายมาให้โชคลาภแก่ผู้ที่เซ่นไหว้หรือบูชาตามความเชื่อ
เออได้อะไรมาก็อวดเราอาจจะเบลอหน่อยแต่เชื่อว่าถ้าใครนะ
ใครจะสนใจหลักไหนจะสนใจติ้วไหนอันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่า
ติ้วหนึ่งมันก็มีสองหลักแล้วไงเออแล้วมากันตั้งกี่คนน่ะโอ้ยมันเยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วแต่จะเลือกนะคะแล้วแต่จะพิจารณาดูว่าเออเราอยากจะ
เลือกเชื่อท่านไหนแต่สุดท้ายอยากให้เชื่อตัวเอง
เชื่อในการตั้งใจทำมาหากินของเราเองว่าทำงานหาเงินก็ได้เงินแน่นอน
แต่ถ้าหากเสี่ยงโชคเสี่ยงไปปุ๊บมันไม่แน่ไงว่ามันจะได้กลับมาหรือเปล่า
อืมตนเป็นที่พึ่งแห่งตน